ที่เห็นแล้วสะเทือนใจเหมือนกันนะคะพระบินบรรลือฤทธิ์นะคะ
ผู้ที่เดินทางช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องแม้ว่าในขณะนี้เนี่ย
บวชถวายเป็นพระราชกุศลให้แก่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า อยู่ แต่ก็ยังทำความดีอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดเรื่องสะเทือนใจเกิดขึ้นนะคะ พระบิณได้ไปช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อน
ช่วยเหลือหญิงชราคนหนึ่งที่ถูกลูกสาวแท้ๆทำร้ายร่างกายอย่างต่อเนื่องค่ะ
เมื่อวานนี้พระบิณได้โพสต์ เฟซบุ๊ก เล่านาทีช่วยเหลือหญิงชราคนหนึ่งที่ถูกลูกสาวแท้ๆทำร้ายร่างกายนะคะ
ระบุว่ามีญาติโยมบอกให้หลวงพี่ไปช่วยคนแก่ที่ถูกลูกสาวแท้ๆทำร้ายร่างกายเป็นประจำทั้งตบทั้งตี
กลัวว่ายายจะเสียชีวิตซะก่อนค่ะชาวบ้านแถวนี้ก็ไม่รู้จะไปช่วยยังไง
ไปยุ่งเนี่ยเขาก็ด่าเสียหายหาย เมื่อหลวงพี่ไปดูบ้านที่ญาติโยมบอก
ก็เคาะประตูอยู่นานจนมีโยมมาเปิดประตูให้ค่ะ พอประตูเปิดก็ได้กลิ่นอับ
กลิ่นสิ่งปฏิกูลแล้วก็เห็นหญิงแก่คนนึงนอนขดตัวอยู่ใต้แคร่
เนื้อตัวมีแต่รอยช้ำค่ะ หน้าผากเนี่ยมีรอยแผลยาวประมาณสองนิ้ว
ลึกประมาณหนึ่งเซนติเมตรแผลเริ่มแห้งแต่ไม่มีการเย็บค่ะ
พระบินบอกว่าถ้าบาดแผลแบบนี้ต้องได้รับการเย็บ แต่นี่ไม่มีร่องรอยของการรักษา
หลวงพี่ถามกับผู้หญิงที่อยู่ด้วยกันว่ายายเป็นอะไร หญิงคนนั้นบอกว่ายายล้มใส่ตู้
ไม่พูดอะไรสักคำเหมือนกลัวอะไรบางอย่าง หลวงพี่ก็เลยบอกกับโยมผู้หญิงค่ะ
ยายต้องไปทำแผลที่โรงพยาบาลเพราะแผลอาจจะติดเชื้อได้
จากนั้นผู้หญิงคนนั้นเลยถามออกมาบอกว่าแม่จะไปทำแผลหรือเปล่า
ทำให้หลวงพี่ค่ะทราบว่าโยมคนนี้เป็นลูกสาวยายที่ทำร้ายแม่ หลวงพี่พูดอยู่สักพักหนึ่ง
ทางลูกสาวก็ให้แม่ไปโรงพยาบาล หลวงพี่จึงเรียกรถพยาบาลของมูลนิธิร่วมกตัญญู
พายายไปส่งที่โรงพยาบาลค่ะ ระหว่างออกมาจากบ้านนะคะ
หลวงพี่ได้ถามความเป็นจริงแล้วก็บอกยายว่าเขาจะไม่ทำร้ายยายอีกแล้ว
เพราะหลวงพี่จะเอายายไปดูแลเอง ยายใจดียกมือไหว้ท่วมหัว
แล้วก็เล่าว่าโดนลูกตบตีมาตลอดจนหน้าผากแตกบวมคล้ำ
พูดอะไรเขาก็ตบยายบอกว่าถ้ายายหลับไปเขาต้องเอายายตายแน่เลย
ล่าสุดนี้พระบิณฑ์ก็ได้รับยายคนนี้เข้ามาดูแลที่ศูนย์มุทิตาเรียบร้อยแล้วนะคะ
เครบธงชาติ